เจ้าแม่ก็หนีร้อนเหมือนกัน ไม่ใช่เจ้าแม่ใบตอง ฉันก็หนีร้อนมาตะเกีย
แต่ว่าเป็นเจ้าแม่ที่หนึ่งคุณผู้ชมครับเป็นเจ้าแม่ต้นตะเคียนนะฮะ
คือเขาไปเจอที่กลางลำน้ำมูลเพราะว่าช่วงนี้มันเข้าสู่หน้าร้อนแล้วก็เป็นช่วงหน้าแรง
น้ำแห้งขอดน้ำลดต่อผุดแต่นี่ไม่ได้ผุดเฉพาะต่อ
มาเป็นต้นเลยครับคุณผู้ชมครับ
พาไปดูเนี่ยฮะที่วัดบ้านโนนโพหมู่สิบสาม
ตำบลทาละหลอดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
โอ้โหที่นั่นเนี่ยประชาชนชาวบ้านมากันเยอะฮะ
นำดอกไม้ทูบเทียนเครื่องสักการะบูชามากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียน
ซึ่งเป็นตะเคียนโบราณที่เขาเชื่อว่ามีอายุนับพันปี
ความยาวเท่าไหร่สิบสองเมตรครับ
ประมาณสองคนโอบน้องใบตองคุณชิสา ใหญ่มาก
ใหญ่มากถามว่าไปเจอตรงไหนอย่างที่ผมบอกไป
คือไปเจอกลางลำน้ำมูลเลยนะในช่วงแรงเนี่ยคือปริมาณน้ำในลำน้ำเนี่ย
มันแห้งขอดจนเกิดเป็นสันทรายชาวบ้านก็ไปปะกัน
ไปพบเจอกับต้นตะเคียนต้นนี้ก็เลยมาเก็บรักษาเอาไว้ที่วัด
สร้างความฮือฮามากเพราะต้นตะเคียนมันย้ายใหญ่ครับ
ชาวบ้านบางคนเขาเชื่อเลยนะเขาเชื่อมากเลยว่าต้นตะเคียนนี้
เป็นตะเคียนโบราณพันปีและน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หรืออะไรบางอย่างสิงสถิตอยู่ก็เป็นได้
เขาทำไงอะก็เลยไปจัดร่างทรงมาทำพิธีกราบไหว้บูชา
แล้วก็ทราบจากร่างทรงว่า ตะเคียนเนี่ยมีเจ้าแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่
แล้วก็มีอายุกว่าพันปีแล้วมีความต้องการ
นั่นคือสิ่งที่ร่างทรงนั้นได้บอกกับทางชาวบ้านนะ
เล่าให้ฟังกันแบบนี้เป็นความเชื่อนอกระบบ
ยังไงซะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
แต่ด้วยความที่ชาวบ้านเขามีความเชื่อเรื่องพวกนี้
ก็แห่แหนกันไปอย่างไม่ขาดสายเพื่อไปขอโชคขอลาบกัน